ดูเรื่องราวของอะไรที่มันใหญ่ๆต่อกันดีกว่านะคะ มาดูเรื่องของคนหัวใจใหญ่กันบ้างใช่ ใหญ่ มากเป็นผู้ชายหัวใจใหญ่นะเพราะว่าเขาเนี่ยทำบุญมาแล้วมากมายช่วยเหลืองานการกุศลก็เยอะและที่ สำคัญเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเป็น ซุปตาเป็นศิลปินชื่อดัง ด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าที่พูดถึงเนี่ยใครค่ะ โอ้โฮ คนคนนี้เขาบอกว่าหัวใจนี่ ปึ๊ บ ๆ ๆ ใหญ่ มาก ครับ อืมโอ้โ ฮ
มีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง
ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตาย
เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
โอ้โหนึกว่าใคร
นี่คนนี้ที่เขามีสโลแกนว่าอยากเห็นคนไทย บินได้ บินได้เออเนี่ยพี่ตูนบอดี้ส

เพื่อให้กำลังใจบุคลากรของโรงพยาบาลด้วยนะคะ
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ สิบแปด มิถุนายนนะคะ
หลังจากเสร็จสิ้นการแสดงคอนเสิร์ตในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ก็พากันแห่มาชื่นชมขอถ่ายรูป
มีการเซลฟ้องเซลฟี่ขอลายเซ็นกันอย่างเนื่องแน่นเลยทีเดียว

จากนั้นก็เปิดโอกาสให้แฟนคลับร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน
ก็สร้างความประทับใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากเลยเพราะว่า
ไม่มีใครคาดคิดนะว่าพี่ตูนจะเดินทางมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ
เขาบอกว่าเดินทางมาเนี่ยไม่ได้มีกำหนดการล่วงหน้าแล้วก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะคะ
แต่ว่าพอบรรดาแฟนคลับเนี่ยเขารู้ปั๊บมาเลยค่ะ
โอ้โหคือแฟนคลับเขามีทั่วประเทศอยู่แล้ว
ใช่ นี่แหละค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่น่าชื่นใจนะคะ
ได้ไปประมาณเจ็ดสิบล้านบาทนะคะ

สำหรับโรงพยาบาลที่จังหวัดยาลาเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันว่าพี่ตูนเข้ามาเยี่ยมมาให้กำลังใจ

เดี๋ยวเราก็ร่วมสนับสนุนพี่ตูนกันต่อโอ้โหเห็นแบบ เห็นไหมผู้ชายหัวใจใหญ่อะ เออเดี๋ยวพี่ตูนจะพาไปแตะขอบฟ้านะฮะน้องครับ

หัวใจใหญ่แต่ผมเนี่ยนะเป็นผู้ชาย หน้าใหญ่ก็พอแล้ว ตัวใหญ่ อ๋อคุณไม่น่าอวดเลยอะมาเทียบอะไรกับพี่ตูนบอดี้สแลมไม่ได้เลยค่ะ แต่ชื่นชมชื่นชมผมนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้พี่ตูนเลย